คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปสมัยผมกับพี่น้ำแข็งเนี่ย

แต่เข้าไปก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง

อยู่ในนั้นสามวันไม่คุยกับใครเลยฮะ

แล้วก็บอกว่านั่งอยู่ตรงนี้ที่เดิม

เธอเป็นอะไร ทีมงานสายใหม่ต้องรอดก็เลยไปที่ร้านแห่งนี้อยู่ในปทุมธานีครับไป
คุยกับผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปี ตอนพูดคุยกันเนี่ยก็ให้การวกไปวนมานะนี่ซื้อเครื่องดื่มมานั่งคุยกันคุย อยู่เกือบสองชั่วโมง ฮะ
ได้ความว่าเธอเป็นชาวสุรินทร์

เธอบินกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เพิ่งจะเดินทางกลับมาเมื่อเดือนมีนาคมหกหก

ไม่นานมานี้เพิ่งจะนั่งรถทัวร์ไปเที่ยวภูเก็ต

เพื่อจะหาเงินซื้อตัวรถเดินทางกลับมาที่กรุงเทพ

แล้วก็ปักหลักอยู่ที่นี่ซะเลย
ถามถึงญาติกับครอบครัวล่ะว่ายังไงมีไหม

และตอนนี้ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยครับ

แล้วก็พาไปพักที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

เพื่อประสานญาติเดี๋ยวจะให้มารับตัวต่อไปครับคุณผู้ชม